ส่วนเรื่องราวที่จะเล่าสู่กันฟังคือในโลกของโซเชียล
แชร์นู่นแชร์นี่คือคลิปที่เป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
เราก็แชร์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเยอะ

ก็ต้องดูให้ดีนะว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าครับ
ยังไง มายังไง ระ ถอยไป
ถอยไป ถอยไปก่อน ผมไปไม่ได้ อาระ ถอยไป พุ่นไปกลับ
เอ้าสุถอยไปเลย

แล้วก็ไม่กัดตรงเนี้ยพ่อใหญ่ โอ้ยนอเจ้า เอ้ยจากถอยไปถอยไปอยากถอยไปก็ถอยไปเอาเอา เอาให้สุดถอยไปเลยเออ ละ เอา
ไงบางทีสิ่งที่ตาเราเห็น

ผิดเลนแน่นอนนี่คุณสวนมาได้ยังไง

ถอยสิครับไม่ถอยผมจะไปอย่างไร ค่ะ

เหมือนถอยนะกำลังไปกำลังไปแล้วนี่ แต่มันไม่ถอยตรงเนี้ยที่มันมีทางแย
เทโท ทำไมเป็นอย่างนั้นเอาอย่างนี้ละกันโอ้โหเอางี้ผมฝากเตือนคนที่เขารถเสียด้วยแล้ว
บอกว่าเอาติดป้ายไว้สักหน่อยว่ารถเสียกำลังลากจูงกันอยู่

ขณะเดียวกัน คุณจะบ่นคุณจะอะไรยังไง
ดูก่อนดูให้มันครบเรื่องครบราวก่อน
เหมือนบางคนแบบว่าอ่านไม่ถึงสี่บรรทัศน์

อะไรอย่างนี้บางทีเราก็ต้องอ่านใจความให้มันครบก่อนว่า
บทสรุปแล้วมันเป็นยังไงหรือดูคลิปก็ดูให้มันจบ
เขาแบบเออไม่ได้ทะเลาะกันนะเขาทำเหมือนจะทะเลาะอะไรอย่างนี้
นะอย่าด่วนตัดสินใจอะไรไปนะคุณผู้ชม